พาไปดูกลุ่มชาติภัณฑ์ที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย
แล้วก็อายุมากที่สุดมากที่ว่าอายุมากถึงร้อยเจ็ดปีนะคะ
นั่นก็คือปู่คออี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้พาไปถ่ายรูปทำบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะคือคุณปู่คออี้มีมิหรือว่าที่เราเรียกกันว่าปู่คออี้อายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีนะคะ
เป็นผู้นำจิตวิญญาณของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแห่งป่าแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ปู่คออี้ก็มาถ่ายรูปทำบัตรประจำตัวประชาชน
ที่ที่ว่าการอำเภอแก่งกระจานเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นการทำบัตรประชาชนครั้งแรกเลย
มีนางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
รวมถึงมีลูกๆหลานๆเนี่ยไปกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ไปให้กำลังใจกับปู่คออี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
ในที่สุดปู่ได้รับสัญชาติไทยนะคะ
โดยในอำเภอแก่งกระจานนายสุธีเล้าสุบินประเสริฐ
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่ามีการสอบผู้ที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างมาประกอบการพิจารณา
ตามระเบียบข้อกฎหมายแล้วก็เห็นสมควรพิจารณาให้สัญชาติไทย

กรณีของนายโคอิมิมิเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าไม่สามารถหาเอกสารหลักฐานอะไรได้เลยนะครับ
จะสามารถดำเนินการเพิ่มชื่อหรือให้สัญชาติได้หรือไม่
ทางกรมก็ตอบมานะครับได้เมตตากรอบตอบกลับมาเป็นสองประเด็น
ประเด็นแรก เจ้าตัวต้องมีความประสงค์ก่อนนะครับ
หรือ มอบอำนาจได้นะครับ
ต้องหาพยานหลักฐานเอกสารหรือพยานบุคคล
เพื่อพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าปู่เกิดในประเทศไทย
ถ้าเกิดในประเทศไทยก็ถือว่าสามารถดำเนินการได้นะครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งทางเราก็ได้มีการ เชิญพยานบุคคลมามามาสอบปากคำปคสิบสี่เนี่ยหลายปากด้วยกันนะครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะนายอำเภอก็ได้เล่าให้ฟัง
ก็สอดคล้องกับนางเตือนใจเปิดเผยนะคะบอกว่าหลักฐานทะเบียนสำรวจบัญชีบุคคลในบ้าน
ก็ปรากฏว่าปู่คออี้เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
บริเวณต้นน้ำลำพาชี ซึ่งก็เป็นบริเวณรอยต่อของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ราชบุรี
รวมถึงมีการทำไร่หมุนเวียนตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง
บริเวณที่เรียกว่าบ้านใจแผ่นดิน ก็มีบ้านบางกลอยบน
แล้วก็กรณีของปู่คออี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยในการประสานความร่วมมือของหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาสัญชาติ โดยเฉพาะกลุ่มผู้เฒ่าไร้สัญชาติ
ปัจจุบันนี้คาดว่ายังมีผู้ที่มีปัญหาแบบนี้อีกอะค่ะเป็น จำนวนมากเลยนะคะ ครับ
นอกจากนี้ทางอำเภอแก่งกระจานก็ยังมีการประสานงานกับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดเพชรชบุรี ให้มาดำเนินการเรื่องของสิทธิ์เบี้ยเลี้ยงชีพผู้สูงอายุ เบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุครับ
แล้วก็ตรวจสุขภาพของปู่คออี้ไปด้วยนะคะ อืมครับ